ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีที่พบศพของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ถูกเอาไปทิ้งไว้ที่ริมคลองโคกมะยมอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ตอนที่ไปพบศพเนี่ยคือช่วงบ่ายยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
อย่างที่ท่านติดตามคดีนี้มาตลอดนะครับ
หลักฐานสำคัญเท่าที่พอเห็นได้เพราะว่าศพก็ค่อนข้างเน่าเปื่อย

ตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้วก็คือนางจำปีหอมชวนอายุสี่สิบห้าปีนะครับ

ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุฆ่าหันศพนางจำปีหอมชวนได้แล้วนะครับ
คือนายวิรพลพรมศรีอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
วันนี้พอจับกลุ่มตัวได้สพออุทัยพระนครศรีอยุธยาก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่ตำรวจสืบสวนแกะรอยจนจับกลุ่มตัวได้เพราะสืบทราบว่านายวิรพลเป็นคนสุดท้ายที่ผู้ต้องหาติดต่อพูดคุยด้วย
แล้วก็หายตัวไปก็เลยไปตรวจสอบห้องพักของนายวิรพล อยู่แถวแถวอำเภออุทัยพระนครศรีอยุธยานั่นแหละใก
นายวิรพลวันนี้ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับเขารับสารภาพว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่ารู้จักสนิทสนมกับนางจำปีผู้ตายก็มีความสัมพันธ์กัน ฉันชู้สาว ค่ะ
ฝ่ายหญิงมาหาที่ห้องพักใกล้กับที่เกิดเหตุ แล้วคืนวันเกิดเหตุเนี่ยมีปากเสียงกัน
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยนายวิรพลบอกว่าตัวเองก็ไปทำงาน มีการส่งเงินให้ฝ่ายหญิงด้วย
เวลามาเจอกันก็อยู่ด้วยกันก็คิดว่าฝ่ายหญิงเนี่ยโสด ครั้งสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันเนี่ยในห้องพักที่เกิดเหตุ
มีปากเสียงกันเพราะจับได้ว่านางจำปีหลอก หลอกว่าโสดไม่มีครอบครัว
นายวิรพลบอกว่าโอนเงินให้ใช้หลายครั้งเสียเงินไปเป็นจำนวนมากคือหลักแสน รวมๆประมาณสามแสน
แต่มาจับได้ว่านางจำปีเนี่ยมีผู้ชายคนอื่นด้วยเลยมีปากเสียงกัน
แล้วใช้ไม้ตีใช้มีดแทงนางจำปีจนเสียชีวิตก่อนจะใช้มีดหั่นชิ้นส่วนแยกศพใส่ถุงพลาสติก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงยี่สิบ คืนยี่สิบต่อเนื่องเช้ายี่สิบเอ็ดเมษายน
คนที่ไปพบศพไปเจอศพในคลองเนี่ยคือเจอยี่สิบแปดเมษายน
เช้าตรู่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยนายวิรพลผู้ต้องหาบอกว่าเดินหิ้วถุงมาทิ้งที่ที่เกิดเหตุนะฮะ
เสร็จแล้วก็หลบหนีไป หลังจากรู้ว่าตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้ว
อำพรแสงฮิรันพี่สาวคนโตของนางจำปีผู้ตายบอกว่ารู้สึกเสียใจมาก
ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัว
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าน้องสาวมาอยู่ที่นี่ที่อำเภออุทัยพระนครศรีอยุธยา
รู้แค่ว่าไปรับจ้างทำมาหากินทั่วไป หายไปนานจากบ้านที่สะแก้ว
รู้อีกทีก็คือถูกฆ่าเสียชีวิตแล้วแต่ก็ขอขอบคุณที่ตำรวจจับผู้ต้องหาจนได้
จากนี้ไปก็ขอให้ใช้เวรกรรมตามกฎหมายไม่ขออโหสิกรรมให้
อยากให้ได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต
ไม่คิดว่าเขาจะมาอยู่นี่มาตายที่นี่แต่คิดว่าเออเขาอยู่ไอ้อุดมศุกร์ ไอ้ บางนา อุดมสุขที่ไหน
เราก็ไม่รู้ไม่ทราบกันมานี่ ไม่รู้แต่แค่ติดต่อส่งข่าวส่งอะไรกันนี่ค่ะ เออ แต่ว่าพี่น้องทุกคนเขาจะส่งข่าวพี่คนโต เหรอครับ พี่พี่คนโต
ทีนี้ตำรวจได้ไล่ไทม์ไลน์เวลาการก่อเหตุของนายวิรพลแบบนี้นะครับ
นางจำปีผู้ตายเนี่ยมาหานายวิรพล
ที่ห้องพักที่อำเภออุทัยพระนครศรียุธยาช่วงเย็นวันที่สิบเก้าเมษายน
หลังจากนั้นนายวิรพลได้ก่อเหตุแทงนางจำปีประมาณสองทุ่ม
แต่นางจำปียังไม่เสียชีวิตทันทีนะฮะ
ซึ่งนายวิรพลก็โหดเยี่ยมมากคือแทงไปเรื่อย
แทงไปเรื่อยจนไปเสียชีวิตตอนสี่ทุ่ม
นายวิรพลบอกว่านอนกอดศพอยู่หนึ่งคืนนะฮะ
แล้ววันที่ยี่สิบเมษาช่วงค่ำถึงเริ่มใช้มีด
ชำแหละหั่นชิ้นส่วนของนางจำปีออกให้เป็นชิ้นต่าง
แล้วเอาไปทิ้งในชักโครกของห้องน้ำก่อน
ส่วนที่เหลือเนี่ย ใช้มีดพับกับเขียงสับเป็นท่อน
ประมาณตีสี่ถึงแอบเอาถุงสองใบที่ใส่ชิ้นส่วนนางจำปี
เดินออกมาทางด้านหลังตึกที่พัก แล้วก็เดินเข้าไปในซอยข้างตึก
ออกถนนแล้วเดินไปที่สะพานโคกมะยมโยนถุงสองใบลงไปในคลอง ค่ะ
นู่นนะฮะบ่ายยี่สิบแปดเมษายนถึงมีคนไปเจอถุง
นายวิรพลบอกว่า วันที่ยี่สิบเอ็ดตอนเช้าตรู่ที่ เอาชิ้นส่วนศพที่เหลือไปทิ้งคลองเสร็จแล้วเนี่ย
เขาก็กลับไปทำงานตามปกตินะ ค่ะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถูกต้อง จนคงจะแบบเริ่มรู้สึกว่าอยู่ไม่รอดแน่แน่ ค่ะ
ยี่สิบห้าเมษายนลาออกจากงานแล้วก็เดินทางจากอายุทยาเข้ากรุงเทพ
ไปหาเพื่อนแล้วก็เดินทางต่อไปหลบหนีกบดานอยู่ที่บ้านเกิดที่อุดรธานี
ค่ะแล้วก็ถูกจับกลุ่มได้เมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
โหดเยี่ยมมากนะคะพฤติกรรมครับ